คุณผู้ชมค่ะกลับมาช่วงนี้นะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันดีกว่านะคะคดีฟ้องร้องหย่าของครูชลธีทานทองวัยแปดสิบสามปีคุณผู้ชมฟ้องหย่านางสสิวิมลทองมาค่ะหรือว่าครูปุ้มนะคะอดีตภรรยาที่อยู่กินกันมาสามสิบปีค่ะ
คือเมื่อวานนี้ค่ะครูชนละทีได้เดินทางไปที่ศาลเยาวชน
แล้วก็ครอบครัวจังหวัดกาญจนบุรี
เพราะสารนั้นนัดสืบพยานคดีที่ครูชนละทีฟ้องหย่าแบ่งสินสมรสค่ะ
แล้วก็ได้ขับไล่ส่งมอบทรัพย์สิน
โดยครูชนละทีค่ะได้เดินทางมายังศาลพร้อมทนายความนะคะ
ซึ่งก่อนจะมีการสืบพยานปรากฏว่าครูปุ้มค่ะเดินทางมาที่ศาลด้วย
ทั้งที่จริงแล้วศาลเนี่ยนัดครูปุ้มไว้วันนี้คุณผู้ชม ค่ะ
ทำให้ศาลต้องเรียกทั้งคู่นั้นเข้าไปไกล่เกลี่ยกันในห้องพิจารณาคดีค่ะ
แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ค่ะจนลากยาวหลายชั่วโมงเลยค่ะ
ผลปรากฏว่าไกลเกลี่ยกันไม่สำเร็จคุณผู้ชมยังไงยังไงก็ยังไม่จบสักทีนะคะ
กว่าจะออกมาจากห้องไกลเกลี่ยก็มืดเลยคุณผู้ชม
ครูชนละทีค่ะยืนยันว่าไม่มีความกังวลเรื่องคดีแม้จะยังตกลงกันไม่ได้นะคะ
เพราะว่าอดีตภรรยาต้องการทรัพย์สินทั้งหมดพร้อมกับย้ำว่าการที่ตนเองฟ้องหย่านั้น
ไม่ใช่เพราะจะไปแต่งงานใหม่กับหญิงสาวคราวลูกนะจ๊ะตามที่มีข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ
ผมบอกท่านครับผมตั้งใจมาหย่าไม่ใช่ตั้งใจมาไกลเกลี่ยหรือมาเลิกลาไม่ใช่
ตั้งใจมาหย่าโดยเฉพาะเลย ไม่ต้องไกลเกลี่ยครับเสียเวลาเปล่า
ถ้าผมอยู่คือผมอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ไม่อยู่ไม่ได้
คนอยู่ด้วยกันไม่ได้ก็ต้องแยกทางกันนะเนี่ย
เราก็ยินยอมสุดๆแล้วนะให้มากกว่าอยู่แล้ว เขาต้องการอะไรเราก็ให้มากกว่าอยู่แล้ว
ส่วนแบ่งแล้วก็เอามาน้อยอยู่แล้ว เขาก็ยังไม่เอาอยู่ดี
เอาลิขสิทธิ์เพลงผมเนี่ย เรื่องอะไรอะ ผมแต่งมาตั้งแต่หนุ่มจนแก่

มีข่าวว่าครูหย่ากับครูปุ้มเสร็จจะไปแต่งงานกับคุณเกดนี่ครู
อันนี้นักข่าวไปเขียนเอง ผมไม่ได้พูด
แล้วก็ไม่ได้จะมีการแต่งงานกัน

ยังไงก็แล้วแต่เป็นกำลังใจทั้งสองฝ่ายนะคะ